คนก็พูดถึงเยอะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเก๋ง

ก็ไปจอดถามพนักงานนะครับ

ปรากฏว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่พอใจในคำตอบหรืออย่างไร
ลงจากรถมาครับแล้วก็ไปทำร้ายเธอฮะ หยุด ถ่ายทำไม อย่า อะ ที่ค่ะอุ๊ย ไม่ทำอย่างนี้
คลิปนี้เนี่ยพนักงานหญิงที่ถูกทำร้ายเธอถ่ายเอาไว้เองเลยนะ
แล้วก็จะมีภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้ด้วย
นะครับผู้หญิงที่ขับรถเก๋งมาเหมือนจะถอดจอดถามทางคุณผู้ชม
แต่จู่ก็ลงจากรถมาปรีมาทำร้ายพนักงานหญิง
พนักงานหญิงก็พยายามหนีเตือนสติด้วยนะพี่มีกล้องนะพี่มีกล้องนะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่ลานจอดรถชั้นสี่
ในอาคารจอดรถของท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมินะครับ

นางสาวราวัลนะครับเป็นผู้เสียหายนะเป็นพนักงานประจำจุดนี้
เล่าบอกว่าผู้หญิงคนนี้ขับรถเก๋งมาถามทางออกลานจอดรถ
ก็แนะนำบอกว่าให้ดูตามป้ายยืนยันว่าไม่ได้ขึ้นเสียง
หรือว่ามีถ้อยคำที่ไม่สุภาพแต่ผู้หญิงคนดังกล่าวไม่พอใจครับ
เดินตามลงมาแล้วก็ทำอย่างในคลิปหลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ต่อมาเวลาห้าทุ่มครึ่ง เหตุเกิดในบ่ายสาม ห้าทุ่มครึ่งมาแล้วครับคุณผู้ชม
นางสาวทาราทิพย์อายุยี่สิบห้าปีเธอเป็นคนขับรถเก๋งมากับเพื่อน
มาพบพนักงานสอบสวนมารับทราบข้อกล่าวหาตำรวจก็เอาคุณมาแล้วใช่ไหม
รอแป๊บนึงเดี๋ยวจะเชิญผู้เสียหายมาเจรจาด้วยก็มาคุยกัน
นางสาวทาราทิพย์คนขับรถเก๋งยอมรับผิดยอมขอโทษและยอมรับว่า
โมโหที่ได้ยินคำตอบจากพนักงาน ที่ตอบบอกว่าให้ดูตามป้ายแล้ว
เดี๋ยวก็จะไปถึงทางออกนั่นแหละฮะ บอกต้องขับรถวนตั้งหลายรอบ
แล้วพอถูกถ่ายคลิปก็ยิ่งคุมตัวเองไม่อยู่เธอยอมจ่ายเงินเยียวยา สองหมื่น บาท
ให้กับผู้เสียหายครับแล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหา

ทราบข่าวก็เลยพามาพบตำรวจครับ หยุด อยากมาหน้าที่